ท่านผู้ชมครับมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อุดรธานีนะฮะ
คือแม่เนี่ยตื่นขึ้นมาปรากฏว่าลูกชายนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
คือในสภาพที่เลือดท่วมตัวเลยนะแล้วมีตู้กับข้าวเนี่ยนะฮะ
มันแตกระจายนะครับกระจกเนี่ยแทงอยู่ที่แขนลูก
นี่ฮะตู้เนี่ยฮะแล้วกระจกเนี่ยแทงเข้าที่แขนโดนเส้นเลือดใหญ่ครับ
คือไม่น่าเชื่อนะคือคาดว่าผู้ตายเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำไง
แล้วลื่นแล้วไปโดนกระจกตู้กับข้าวกระจกแตกบาดแขน
ก็ช่วงเมื่อคืนวันกลับจากลอยกระทงด้วยนะฮะ
ช่วงกลางดึกก็ที่บ้านก็ไม่มีใครรู้นะมารู้อีกทีก็เห็นตอนเช้านะครับ
บ้านอยู่ที่หมู่สิบสี่บ้านเชียงยืนตะบนเชียงยืนอำเภอเมืองนะฮะ
ตำรวจกับชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบนะครับ
ตอนที่พบศพเนี่ยก็คือหกโมงเช้าของเมื่อวานนี้วันอังคารที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงนะครับชั้นล่างเนี่ยเป็นใต้ถุนโล่งนะ
ศพของนายพินิษฐ์สร้อยสบายอายุสี่สิบห้าเสียชีวิต
สภาพคว่ำหน้าอยู่นะครับไม่สวมเสื้อผ้ามีเลือดไหลนองเต็มพื้น
แล้วมีกระจกตู้กับข้าวแตกระจายอยู่นะครับ
ส่วนเสื้อผ้าของผู้ตายที่ใส่เมื่อคืนก่อนเนี่ยนะ อยู่ในกระมัง
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ส่วนที่แขนด้านซ้ายมีบาดแผล
คล้ายถูกของมีคมแบบบาดลึกมาก
พลโนตรีสุริชัยโพธิจักรสารวัตรสอบสวนสพห้วยหลวงบอกว่า
สันนิษฐานก็คือผู้ตายคืนวันจันทร์ต่อเนื่องวันอังคารนะครับ
กลับมาจากเที่ยวงานลอยกระทง ได้ถอดเสื้อผ้าเตรียมจะอาบน้ำ
แต่คงไปลื่นล้มเสียหลักแล้วไปโดนตู้กับข้าวซึ่งมันมีส่วนที่เป็นกระจก
แล้วตู้ก็แตกเห็นไหมตู้แบบนี้บ้านเราก็มีเยอะ ใช่ไหม ใช่
ช่วงที่ถอดเสื้อผ้าจะอาบน้ำเนี่ยคงลื่นนะครับ
ลื่นโพะเข้าไปเนี่ยฮะ กระจกมันบาดเข้าที่แขนซ้ายเป็นแผลลึกขนาดใหญ่
แล้วไปถูกเส้นเลือดดำฮะเลือดไหลไม่หยุดครับ
แต่ช่วงนั้นที่บ้านเขาหลับกันหมดแล้ว ก็เลยนอนเสียชีวิตอยู่ ใช่ค่ะ

คือถ้ามีคนมาเห็นมาช่วยก็อาจจะทัน
แต่ไม่มีใครรู้ไงแล้วโดนเส้นเลือดใหญ่พอดีโอ้โหเลือดพุ่งเลยนะ
อาจจะร้องเรียกก็ไม่ไหวอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ที่บ้านก็ใช้เป็นที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศล ของนาย ของนายพินิษฐ์ด้วยนะครับผู้ตายนะครับ

แม่อายุเจ็ดสิบแล้วครับบอกว่านายพินิษฐ์เนี่ยเป็นลูกคนโตนะครับมีลูกอยู่สี่คน
นายพินิษฐ์ ทำงานอยู่ที่การไฟฟ้าอุดรธานียังไม่มีครอบครัว
คืนวันลอยกระทงก็คือคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
นายพินิษฐ์ออกไปเที่ยวงานในหมู่บ้านแม่อยู่บ้าน แม่ก็นอนแล้วยังไม่รู้เลยว่าลูกเนี่ยกลับมาตอนไหน
เช้าวันอังคารแม่ลุกขึ้นมาจะไปเข้าห้องน้ำเห็นเลือดไหลนองเต็มพื้นปูนบ้าน
ตอนแรกยังคิดว่าเป็นเลือดหมูเอ๊ะใครเอามาเชื่อดแถวนี้
แต่พอเดินไปดูอ้าวลูกชายนอนเสียชีวิตอยู่แล้ว
เนี่ยอันนี้ติเขาจำลองเหตุการณ์ตามที่แม่เล่าให้ฟัง
คุยกับแม่แม่เป็นยังไงวันนั้นเจอแบบไหนแม่ก็บอกว่าแบบนี้ติเอ้ยเป็นอย่างนี้ลูก
ก็บอกว่าเป็นอย่างนี้พอแม่เห็นว่าลูกเอาตายแล้ว
ก็เลยตะโกนให้ชาวบ้านมาช่วยนะครับแม่บอกเสียใจมาก
คือถ้ามาเจอลูกเร็วกว่านี้

แม่บอกเพราะแม่ก็ตื่นมาตอนเช้าแล้วไงหกโมงเช้าแล้ว
ก่อนลูกจะเสียชีวิตนะ แม่ มีลางสังหรณ์อยู่นะว่าลูกชายเนี่ยจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ถ้าย้อนไปเลยก็คือเมื่อสองปีที่แล้วมีอยู่วันหนึ่งตอนเช้ามืด ค่ะ
แม่เห็นร่างคนยืนหันหลังอยู่ในบ้านแต่ไม่มีหัว อยู่หลังบ้านนะมีแต่ตัวไม่มีหัว
ซึ่งร่างนี้นะครับหลังจากเห็นไม่มีหัวแม่บอกว่าก็ค่อยเผยให้เห็นหัว
ซึ่งพอหัวมันเริ่มเริ่มเห็นเนี่ยลักษณะมันคล้ายศีรษะของลูกชายคนที่เสียชีวิตนี่แหละ
ก็เลยพาลูกไปทำพิธีต่อดวงชะตากลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีผ่านมาสองปีวันนี้ลูกอายุสี่สิบห้าแม่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรเนี่ยฮะผู้ตายนะ
คิดว่าการต่อดวงชะตาในครั้งนั้นเมื่อสองปีที่แล้วน่าจะทำให้ลูกเนี่ยปลอดภัยไม่มีอะไรแต่สุดท้ายลูกก็มาเสียชีวิตจนได้
ว่ามันคนมันจะนั่นแล้วมันแขนเป็นทั้งสี่แล้วเนอะ
แม่ว่าโอ๊ยตายแล้วลูกคอยระวังสิ
ก็เลยไปเศร้าอันใส่ขาลูกไปบ่ายลูก
ขาหันกลางเย็นแน่หังอ่อนอยู่
ช่วงแม่ไปเศร้าขาบีบขา
แม่ก็เป็นประทัวร์แล้วทักที่เทียยังไปแล้ว
แบบใดบุญแม่เลี้ยงจุมกทกใจไหล
แม่นย่างออกไป
สิว่างหกโมงอหย่างในบุ

ร่างขาวกลายไปมาเป็นตัวลูกไส้พินิษแม่
แม่ทำยังไงนะ
ก็ไม่น่าเฮ็ดแล้ว แม่ก็พ่อไปหารถน้ำมันต์ไปหาพระตัวสตาสักอย่างนั่นแหละ
ผู้ไปเห็นว่าตายลูกแม่เดี๋ยวนี้
เอาเข้าโรงพยาบาลนี่หมอซอยได้ปานหยังแม่ก็เลยเสียใจค่าใจอยู่นี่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
ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะเรื่องอย่างเงี้ยเรื่องของการไม่เห็นเงาหัวเห็นคนไม่มีหัวอย่างเนี้ยนะอย่างที่คุณแม่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยลองส่งข้อความมาคุยหน่อยเพราะว่าไม่ใช่แค่คุณแม่ของนายพินิจคนเดียวนะ หลานชายนะหลานชายของนายพินิจเนี่ยชื่อนายนฤชาก็เล่าให้กับติฟังนะ บอกว่านายพินิจค่ะ

ตา แต่มาปีนี้นะ แม่เนี่ยเขาไม่เห็นแล้วแต่ตัวหลานเนี่ยเห็นแต่ทีเนี้ยเห็นในฝันเขาฝันว่าน้าชายเสียชีวิตจากของมีคมมาเล่าให้น้าฟัง แต่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรกันไง อ่าแล้วน้าก็มาเสียชีวิตเหมือนในฝันที่เขาเจอ ค่ะ